มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะมีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเขาไปเที่ยวงานวัด
แล้วเกิดการเขม่นกันสุดท้ายตามมาประกาศศักดา
เอาปืนนะคะมายิงถล่มบ้านของคู่อริที่ตั้งอยู่ในซอยจรรย์ยี่สิบเจ็ด
พลุนทั้งหลังเลยนะคะวันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้กันด้วยค่ะ
มาดูกันหน่อยนะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสนบางขุนนลนะคะ
เขาได้รับแจ้งบอกว่ามีการยิงถล่มบ้านพักหลังหนึ่งเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ในซอยจรรย์สนิทวงยี่สิบเจ็ดแยกสิบหกแขวงตลาดบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยรอยกระสุนนะคะ
ทีมข่าวตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุพบว่ามีกระสุนปืนตรงประตูสเตนเลส
คล้ายกับว่าถูกยิงออกมาจากด้านในบ้านเนี่ยสักประมาณหกนัด ตามกระจกหน้าต่างในบ้านก็แตกร้าว
รวมถึงกระจกหน้าต่างชั้นสองก็ยังมีรูกระสุนหลายนัดเช่นเดียวกัน
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินนะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไปพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็อยู่ในบ้านหลังนี้แหละค่ะ
บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยรุ่นพี่เช่าเอาไว้ส่วนตัวเองเพิ่งมามาเฝ้าให้เฉย
รู้แค่ว่ามีเหตุทะเลาะยิงกันปกติแล้วรุ่นพี่จะเช่าบ้านอยู่กัน
แล้วก็มีเพื่อนนะคะแวะไปมาหาสู่แบบนี้บ่อยครั้ง
รุ่นพี่ก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปอาจจะมีเรื่องมีราวบ้าง
แต่ก็ไม่ได้ไปยุ่งกับพวกนักเลงเพราะเป็นคนทำมาหากินตามปกติอยู่แล้ว
ตัวผมไม่รู้อะผมไม่ได้มีอะไรใคร โดยปกติพี่เขาเป็นคนลักษณะนิสัยอารมณ์ร้อนไหมหรือยังไงไหมฮะ ก็ปกตินะครับก็เขาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับพวกนักเลงอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ทำมาหากินปกติแล้วครับ ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะผู้ปกครองนำตัวเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี
พร้อมด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรซึ่งเป็นของกลาง
ไปพบกับพนักงานสอบสวนสนบางขุนนลแล้วนะคะ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งเยาวชนคนนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาเป็นฝ่ายที่ยิงต่อสู้คือเป็นคนยิงปืนจากในบ้านออกนอกบ้าน
วันนี้เนี่ยนอกจากมีตำรวจมีผู้ปกครองแล้วนะคะ
ยังมีตัวแทนจากสหวิชาชีพพนักงานอายการ
เข้าร่วมสอบปากคำกับพนักงานสอบสวนด้วย
ซึ่งจากการตรวจสอบปืนที่ใช้ก่อเหตุ
เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย

ไปตรวจสอบแล้วนะคะปรากฏว่าชื่อผู้ครอบครองเนี่ย

เบื้องต้นเยาวชนคนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่ามีฐานความผิดคือ
มีอาวุธปืนไว้ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนสาเหตุการก่อเหตุวัยรุ่นคนนี้บอกว่า

เขามีปัญหาทะเลาวิวาสชกต่อยกันจากการไปเที่ยวงานวัด
แล้วตามมาประกาศศักดากันที่บ้านก็คือมายิงถล่มบ้านแบบนี้นะคะ
เขาก็เลยตัดสินใจใช้ปืนยิงขู่จากในบ้าน
ออกมานอกบ้านแต่ไม่ได้ประสงค์ว่าจะยิงให้ถูกใครนะ
เท่าที่ทราบล่าสุดเห็นบอกว่ามีผู้ใหญ่คนกลาง
ที่เป็นที่รู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเข้าไปพูดคุยเจรจากันแล้ว
ตกลงยืนยันว่าจะไม่มีการตามมาเอาคืนกันอีกก็ไม่รู้เป็นใครนะฮะ
ผู้ก่อเหตุทั้งสองกลุ่มส่วนใหญ่คุณผู้ชมน่าตกใจมาก
เป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดสิบแปดปีอยู่เลย
ตอนนี้ล่าสุดประสานมอบตัวกับตำรวจทั้งหมดแล้วนะคะ
แต่ก็ยังไม่มีความแน่ชัดว่าจะเกี่ยวข้องกับแก๊งโอโรสตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้หรือเปล่า
โดยอีกฝ่ายหนึ่งได้ประสานเข้ามอบตัวกับตำรวจในวันพรุ่งนี้
แต่หากไม่มาเนี่ยพนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อไปขอสารอนุมัติออกหมายจับแก๊งวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มต่อไปค่ะ